คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีเหตุระทึกหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้น
โดยเป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งที่เขาป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วก็กำลังเดินทางจะไปรับการรักษา
แต่ปรากฏว่าสายต่อท่อหัวใจนี่หลุด

แต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจโครงการพระราชดำริ
แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลได้ทันแล้วก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
เป็นเรื่องราวที่ตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ
ของกองบังคับการตำรวจจราจรออกมาโพสต์นะคะ
แต่น้องป่วยเป็นโรคมะเร็งจอประสาทตาต้องทำคีโมตลอด
แต่ว่าขณะนั้นนะคะขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
สายที่ต่อจากหัวใจหลุด
เลือดก็ไหลไม่หยุดเลยค่ะต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนเดินทางเนี่ยก็ผ่านเส้นทางแยกแคราย
มุ่งหน้าแยกเทิดดำริจะไปโรงพยาบาลรามาธิบดี
แต่แหมเส้นทางนั้นการจราจรหนาแน่นแล้วก็ค่อนข้างติดขัดนะคะ
ก็เลยมีการประสานไปทางวิทยุจสร้อยผ่านศูนย์วิทยุโครงการพระราชดำริ
ตำรวจก็เลยวางกำลังตามเส้นทางต่างตามจุดทางแยก
เพื่ออำนวยความสะดวกในเส้นทางป้องกันการพัดหลงด้วย
เพราะว่าบริเวณนั้นมีทางออกหลายเส้นทาง
และเมื่อพบกับรถคันที่พาเด็กน้อยมานี่นะ
ก็เลยเร่งนำเด็กจนไปส่งถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีอย่างปลอดภัยแล้วก็ทันท่วงที
หลังเหตุการณ์นี้ได้เผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียนะคะ
ชาวเน็ตก็มาชื่นชมมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
อย่างเช่นข้อความบอกว่าถ้าทางรถฉุกเฉิน
มีการประสานงานกับทางจราจรให้รถตำรวจนำแบบนี้ก็คงจะดี
ขอชื่นชมตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริจากใจ
ก็เป็นข้อความหลากหลายที่ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจมานะคะ
โดยชุดเคลื่อนที่เร็วประจำจุดนะคะก็มีนายตำรวจหลายท่านที่คอยดูแล
เช่นดาบตำรวจฤทธิรงมุกดาดาบตำรวจสุธินอินทโชธนะคะ
แล้วก็มีดับตำรวจชาตรีกรกิ่งสิบตำรวจโทอธิบดีอ่อนสงฆ์
สิบตำรวจโทขจรศักดิ์ภูลคำ
แล้วก็มีชุดตำรวจช่างอย่างดาบตำรวจศักดิ์ชายกระแสยานด้วยนะคะ
มีอีกหลายคนเลยค่ะทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้สามารถพาน้องมาส่งถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ในเวลาไม่ถึงสิบนาที
แล้วก็สภาพของน้องเนี่ยคือมีเลือดไหลมาโดยตลอดเลยนะคะ
พูดถึงผลงานของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริกันหน่อย
เคยมีผลงานในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินให้ถึงมือหมออย่างปลอดภัยหลายครั้ง
โดยเฉพาะทำคลอดผู้หญิงท้องบนถนนเนี่ยค่ะ
ตำรวจชุดนี้ก็มีผลงานมาแล้วกว่าสามสิบคนสามสิบรายนะคะ
นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีมาเล่าสู่กันฟัง
เพราะว่าหลายคนเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนึกอะไรไม่ออกก็ไม่รู้จะทำยังไง

แล้วเบอร์ฉุกเฉินอะไรต่างนานานี่จริงควรจะต้องจดเอาไว้
พกติดตัวตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินเมื่อไหร่